ยังไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารบ้านเมืองเท่าไหร่นะคะ
ส่วนใหญ่เป็นกรณีบุคคลซะมากกว่าค่ะ
ล่าสุดมีการส่งต่อข้อความกันเยอะเหมือนกันนะคะ

แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่เขามีการลงทวิตเตอร์ไว้ว่า
มีกำหนดการเดินทางออกนอกประเทศพอดี
เรื่องนี้ค่ะก็เป็นกระแสข่าวที่บอกว่า
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่เนี่ย
หลบหนีออกนอกประเทศในคดีถือครองหุ้นสื่อ

ที่การพักอนาคตใหม่ก็เลยต้องออกมาชี้แจง

นายธนทรเนี่ยเดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัว
แล้วก็มีกิจกรรมพบปะนักการเมืองเจ้าหน้าที่ระดับสูง
รวมไปถึงสื่อมวลชนในหลายประเทศ
เพื่อแลกเปลี่ยนและพูดคุยสถานการณ์การเมืองไทย
พอภารกิจเสร็จเมื่อไหร่ก็จะกลับไทยแน่นอนค่ะ

แล้วก็ยืนยันด้วยว่ากรณีการพิจารณาคำร้องของนายธนทร
ควรใช้มาตรฐานเดียวกันกับนายดอนประมัติวินัย
ซึ่งสารรัฐธรรมนูลให้โอกาสนำพยานบุคคลเข้าชี้แจงด้วย
นายวรวุฒิบุตรมาศรองผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายพรรคอนาคตใหม่
ก็เอาคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาของนายธนทร
เป็นเอกสารจำนวนหนึ่งแฟ้มสามรัง
สำหรับกรณีถือหุ้นบริษัทวีลักษณ์มีเดีย
ซึ่งประกอบธุรกิจสื่อเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูล
ทำให้ขาดคุณสมบัติการเป็นสอสอ
ก็เป็นวันครบกำหนดที่สารให้เวลาชี้แจง
แก้ข้อกล่าวหารวมทั้งหมด สี่สิบห้า วันค่ะ
โดยนายวรบุตรบอกเพียงว่ามีการขอให้ศาลนัดสืบพยานเพิ่มเติมนะคะ